เมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างหลายคนร้องเฮหลายคนปาดน้ำตานะคะวันนี้เรามาเช็คดวงของคนในวงการบันเทิงกันหน่อยนะคะและรางวัลคนดวงเห็งประจำงวดนี้ได้แก่พี่ฮายอาภพรยินดีด้วยค่ะต้องบอกว่าโกยทรัพย์ไปงวดนี้เนี่ยเกือบล้านนะคุณนะเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่ผลสลากินแบ่งรัฐบาลออกปุ๊บพี่ฮายก็ช
ก็เลยโกยเงินรับทรัพย์เข้ากระเป๋าไปเบาไม่เท่าไรหรอกคุณผู้ชมค่ะแค่๓๐๐เท่านั้นเอง๓๐๐ที่ว่านี่คือ๓๐๐ใบนะคะคิดเป็นเงินเล่นเนี่ยก็ประมาณ๖๐๐๐๐๐บาทพี่ฮายเขาดีใจสุดเลยคุณผู้ชมคลิปกันหน่อยค่ะ
เป็นเลขรถเจ็ดห้าเจ็ดเก้า ดิฉันก็ซื้อมาแค่ฟ่อนเดียว ก็มีสิทธิ์

ถ้าสามร้อยได้เท่าไหร่อะสามร้อยใบอะ
แสนเหรอเดี๋ยวนะ ร้อยใบร้อยใบสองแสนสองร้อยใบ หกแสน

ชอบตรงปิดรถกรี๊ดนี่แหละเออสาแก่ใจ
คือก่อนหน้านี้พี่ฮายก็ผิดพลาดมาหลายงวดอยู่
เวลาเขาซื้อเนี่ยเขาก็ซื้อทีละเยอะนะ

มั่นใจขนาดนี้สามร้อยใบเออดวงเฮงจริงค่ะ
ดีใจด้วยนะคะส่วนเจ้าพ่อเลขเด็ดอย่างพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย
งวดนี้มาแรงไม่แพ้กันเด้อ
โพสต์โชว์ลอตเตอรี่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ทั้งหมดสิบเจ็ดใบก็ประมาณสามหมื่นกว่าบาทนะคุณผู้ชมนะ

ใช่อยากรู้มากว่าเลขที่โพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยมันใช่เลขนี้หรือเปล่า
ส่วนคุณแม่คนสวยอ๋อมสกาวใจก็ดวงเฮงเช่นกันนะคะรับทรัพย์ไปพร้อมกับเลข
สามตัวเหนาะๆสิบใบ คิดแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทนะคุณผู้ชมนะโอ้ก็ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลทุกๆคนด้วยนะคะ
แต่ก็อย่าลืมนะเอาแค่พอหอมปากหอมคอ
ซื้อเยอะไปเวลาไม่ถูกรางวัลมันเข้าเนื้อเข้าตัวเนี่ย

เมื่อวานนี้นี่คือหนึ่งในผู้โชคดีนะคะยินดีด้วยนะคะ

พันเออแล้วถ้าไม่ถูกแล้วคุณผู้ชมคิดดูนะ
ดูไว้เป็นกรณีตัวอย่างคุณผู้ชม